คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของการขุดพบต้นตะเคียนสามเจ้าแม่
อยู่ในลำห้วยจังหวัดอุดรธานีมา เก้าสิบแปด ปีนะครับ
เข้าฝันชาวบ้านขออยู่รวมกันในวัดหลวงพ่อนาค
ผู้รับเหมาก่อสร้างฝ่ายป้องกันภัยแรงได้ไปขุดพบ
ชาวบ้านรู้ข่าวก็แห่ไปกราบไหว้ขอพรขอโชคลาภกันฮะ
ที่วัดโพหรือว่าวัดหลวงพ่อนาคนะครับ
บ้านแวงหมู่หกตำบลบ้านผืออำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
หลังจากชาวบ้านทราบว่ามีการขุดพบท่อนไม้ตะเคียน
บริเวณสถานที่ก่อสร้างฝ่ายกั้นน้ำลำห้วยงาว
ไหลผ่านบ้านแหวงและเจ้าแม่ตะเคียนได้ไปเข้าฝันชาวบ้าน
ภายในวัดพบท่อนไม้ตะเคียนวางอยู่หน้าวิหารหลวงพ่อนาค
มีชาวบ้านนำพวงมาลัยแล้วก็แป้งมาทาที่ท่อนตะเคียน
ซึ่งวางอยู่บนคานเหล็กนะครับ
สำหรับการพบไม้ตะเคียนครั้งนี้
เนื่องจากโครงการชมประธานเขตห้ามีการก่อสร้างฝ่ายน้ำล้น
กั้นลำห้วยงาวบริเวณท้ายหมู่บ้านแวงเพื่อป้องกันภัยแรง
แล้วก็เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมปีที่แล้ว
ขณะที่คนขับรถแบ็คโฮขุดลอกลำห้วยงาวลึกประมาณ สาม เมตร
ปรากฏว่าไปเจออะไรแข็งก็ไปเจอนี่แหละครับ
ท่อนไม้ตะเคียนจึงได้นำขึ้นมาไว้บนฝั่ง
จากนั้นก็มีเจ้าแม่ตะเคียนได้ไปเข้าฝันชาวบ้าน
บอกว่าต้องการที่จะไปอยู่ที่วัดหลวงพ่อนาค
ชาวบ้านจึงได้ทำพิธีตามความเชื่อของชาวอีสาน
เจ้าแม่ตะเคียนไปไว้ที่วัดแห่งนี้
ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยนะครับ
ทั้งสามนี้จะมาช่วยสร้างพระหลวงพ่อหน้าองค์ใหญ่
ที่ชาวบ้านกำลังช่วยกันหล่อขึ้น
เพื่อประดิษฐานให้ประชาชนได้ไปกราบไหว้บูชากันนะครับ